อย่างหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีคนนี้ไปเจอด่านเมาแล้วขับ
จริงถ้าเจอถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ ก็ให้ตรวจเถอะใช่ไหม
อย่างน้อยถ้าเราสมมุติว่าดื่มมานิดหน่อยก็จะได้สั่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
แต่หนุ่มคนนี้เขาตกใจดื่มมาแค่เล็กน้อยแหละแต่เจอด่านตรวจขับรถหนีตำรวจเลยค่ะ
ตำรวจไปจับตัวมาได้นะก็ให้ทั้งเป่าแอลกอฮอลก็ไม่ได้เกิน
แล้วก็ไม่ได้เสพยาด้วย ก็เลยปล่อยตัวไปนะคะ ค่ะ
ไปดูคลิปภาพนาทีที่เกิดเหตุนี้กันหน่อยค่ะ
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุด หยุดหยุด

เหตุการณ์มันระทึกมากประหนึ่ง

นี่เป็นภาพรถกระบะเชฟโรเล็ต

บางวัวหมู่หนึ่งตำบลบางวัวที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็มีตำรวจนี่แหละกว่ายี่สิบนายเขาตั้งด่านตรวจ
จับเมาแล้วขับช่วงเทศกาลสงการไง
แล้วจู่รถกระบะคันนี้พยายามเลี้ยวจะรถเลี้ยวรถกลับกลางถนน

คนขับพยายามจะหลบหนีแต่เข้าเกียร์ผิด

แล้วก็เลยต้องปล่อยรถไหลไปชนเสาป้ายบอกทาง
แล้วค่ะแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็เลยเข้าควบคุมตัวได้
คนขับชื่อนายอนัญชัยทองอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
พอตรวจวัดแอลกอฮอลพบว่าปริมาณก็แค่ยี่สิบมิลลิกรัมเอง

ใช่ค่ะเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วตำรวจเขาก็จับตรวจปัสสาวะด้วยไง
หาสารเสพติดก็ไม่เจอ
นายอนันต์บอกว่าที่จะหลบหนีเพราะตกใจด่าน

ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์โอ้โหวุ่นวายใหญ่โตเนี่ยนะคะ

พยายามขี่หลบหนีด่านตรวจ
โดยไม่สนใจตำรวจที่ยืนขวางอยู่

ถนนเทพรัฐกับถนนสิริโสธรค่ะ

จับกลุ่มคนเมาแล้วขับได้ทั้งหมด
สิบสอง คน ยึดรถจักรยานยนต์ได้ สิบเอ็ด คันรถยนต์อีกหนึ่งคัน แล้วก็นำตัวทั้งหมดส่งดำเนินคดีแล้วนะคะอ๋อค่ะค่ะ

แต่คนที่นั่งข้างดูคุณนิ่งนะ
ดูนิ่งนะดูนิ่งไม่รู้หลับหรือว่าง่วงหรืออะไรก็ไม่รู้